ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้
ของไทยเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ละวันเนี่ยเกือบหมื่นคน
จาก เก้าพัน กว่าในแต่ละวันเนี่ยแยกไปในกรุงเทพเนี่ยวันหนึ่งก็สอง
พันเพราะฉะนั้นผู้รอเตียงมีอีกเยอะนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับ มีครอบครัวหนึ่ง
อยู่ที่อ่อนนุษย์สิบเจ็ดแยกยี่สิบแขวงพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพ ค่ะ
นี่ฮะก็ร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าอยู่ในบ้านกันเก้าคนติดโควิดนะฮะ
นี่เป็นเพจเฟซบุ๊กของคุณจตุรงสุขเอียดเป็นสื่อมวลชนท่านหนึ่งนะฮะ
ทางบ้านเขาก็ขอความช่วยเหลือมาทางคุณจตุรงค์ด้วยนะครับ
ที่บ้านหลังนี้เนี่ยติดโควิดเก้าคนนะครับทั้งผู้ใหญ่นะคนชราเด็กอายุแปดเดือนก็ติด
นี่ฮะหนูน้อยแปดเดือนเองสามขวบครึ่งก็ติด
นี่ครับทุกผู้ชมครับ แล้วหลายคนเนี่ยเริ่มมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นนะ
รอเตียงอยู่ที่บ้านที่เขาร้องขอความช่วยเหลือมาเนี่ยเขาก็บอกนะฮะเนี่ย
ลูกหลานก็เริ่มมีผื่นมีอะไรขึ้น ผู้ใหญ่ก็ ทำวิธีแก้ไขบรรเทากันไปก่อน
ก็อย่างเช่นดื่มน้ำขิงกระชายประคองอาการเด็กสองคนก็มีไข้
แปดเดือนมีผื่นขึ้นตามตัวอยากขอความช่วยเหลือนะฮะ
คือยังไงซะที่บ้านเนี่ยบอกว่าเอาเด็กสองคนนี้ไปก่อนก็ได้
นี่ค่ะคือผู้ใหญ่ก็ติด
แต่ว่าคุณแม่ที่ขอความช่วยเหลือมา
บอกว่ายังไงเอาเด็กไปก่อนก็ได้ถ้ายังไม่มีเตียง
ทีนี้ค่ะเราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
นี่ค่ะ ไปเจอกับแม่ของเด็กนะคะ
อยู่ในระยะที่ปลอดภัย ที่บ้านติดเชื้อกันเก้าคน
ตรวจรู้ผลว่าลูกติดเชื้อก็คือสิบสี่กรกฎาคม
ตอนนี้เป็นห่วงลูกชายสองคนนะคะเพราะว่าอาการหนักขึ้น
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายคนเล็กแปดเดือนเนี่ย
อาการหนักไข้สูงผื่นขึ้นตามตัวกินนมได้น้อย
ลูกชายวัยสามขวบครึ่งมีไข้ท้องเสียกินข้าวได้น้อย
แม่เองก็รู้ว่าติดเชื้อ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
แม่เองก็หอบไอกินข้าวไม่ค่อยได้
น้องชายของสามีเธอสามคนตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้
ได้เข้ารับการรักษาไปแล้วเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม
ตอนนี้ก็เลยเหลือตัวเธอนะคะลูกชายสองคน
พ่อแม่ของสามีและน้องสาวนี่ค่ะหกคนค่ะ

ที่รอรับการรักษาอยู่ที่บ้านค่ะยังรอเตียงอยู่นะคะ
ตัวเธอบอกเครียดมากเลยค่ะโดยเฉพาะลูกชายที่อายุยังน้อยอะค่ะ
อาการเริ่มหนักขึ้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยนะคะ
ส่วนสามีเธอและลูกชายวัยห้าขวบไม่ติดแยกไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ป้องกันการติดเชื้อนะคะสงสารลูกก็ร้องหาร้องหาพ่ออย่างนี้ค่ะ
เคยอยู่ด้วยกันเคยเล่นด้วยกัน หนูร้องไห้ทุกวันหนูไม่รู้ว่า คือตัวหนูเองอะก็ไม่ได้นอนนอนนอนน้อยด้วยอะค่ะ เพราะว่าต้องคอยตื่นมาดูสองคนเลยดูคนเดียวเพราะว่าแฟนหนูไม่ติด ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองอะแย่ด้วยหรือเปล่าอะค่ะ เพราะว่าดูลำพัง
เด็กสองคนก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ร่างกายเราก็ได้รับเชื้อ
เราก็ไม่รู้ว่ามันแย่ขนาดไหนเพราะข้าวหนูก็กินได้น้อย
นอนก็นอนน้อยอะค่ะมันก็แย่ค่ะสภาพจิตใจหนูตอนนี้
เขาก็ตัวร้อนค่ะอันดับแรกเลยมีไข้สูงอยู่นะ
หนูวัดล่าสุดก็สามสิบแปดแล้วก็ คนนี้เขาก็คนคนอายุสามขวบก็
อาการแบบท้องเสียค่ะถ่าย
จนหนูแบบกลัวแล้วว่า มันเป็นอะไรหรือเปล่า
แค่กังวลตรงผื่นแล้วก็ตอนนี้เขากินนมได้ขวดนึง
นี่วันหนึ่งยังจะไม่หมดเลยค่ะเขากินแต่น้ำ
ค่ะหนูก็สงสารเขา ซึ่งอยากจะให้ลูกสองคนนะคะเข้ารับรักษา
ให้เร็วที่สุดก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณปู่ของเด็กค่ะ

คุณปู่สุรศักดิ์อายุห้าสิบสามร้องไห้กับนักข่าวเลยนะคะ
ปู่บอกว่าช่วยหลานผมด้วย
ทนไม่ได้เห็นหลานไข้ขึ้นร้องไห้ทั้งคืน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลัวหลานจะช็อก
ก่อนหน้าที่จะรู้ว่าคนในบ้านติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
ทุกคนใช้ชีวิตรวมกันอยู่ในบ้านเป็นครอบครัวใหญ่

จนตอนนี้โอ้โหก็ได้แต่ภาวนาว่า
ขอให้มีเตียงรับหลานไปรักษา
ขอให้ช่วยเด็กก่อนเอาแค่เด็กก่อนก็ยังดี
ปู่เองเนี่ยค่ะฉีดวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มแล้ว
แต่ปู่ก็ยังติดแล้วมีโรคประจำตัวด้วย
เป็นแบบมีไขมันความดันเบาหวานนะคะ
ทีนี้พอรับเชื้ออาการก็หนักขึ้น
มีไข้หนาวสั่นไม่ได้กลิ่นลิ้นรับรสไม่ได้
กินข้าวไม่ได้เลยปู่บอกปู่ท้อมาก

ตอนนี้ทำได้ก็คือให้กำลังใจกันเองในครอบครัว
ก็มีมีอาการไข้การอาการเบื้องต้น
การเบื้องต้นมีกันทุกคนนะฮะ
มีไข้มีหนาวมีอะไรพวกนี้
เป็นห่วงหลานสาวหลานนะฮะ
แล้วตัวผมเองเขาก็ควง

ตอนนี้ก็มีแต่ขอพรจากพระเจ้ากันอย่างเดียว
แหละว่าอยู่ยามันก็ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยว่ะ

ขอความช่วยเหลือถ้าใครสามารถช่วยได้

ทีมข่าวของเราก็พยายามประสาน
เรื่องของการส่งต่อความช่วยเหลือนะคะ
ประสานไปที่มูลนิธิเส้นได้
ก็เป็นกลุ่มที่เขาอาสาช่วยเหลือ
หาเตียงรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว

ซึ่งมูลนิธิเส้นได้คือน่ารักมาก
รีบตอบรับเลยแล้วก็ลงพื้นที่ไปเลย

ก็คือมีทีมอาสาเขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
เรื่องต้นก็คือเขาไปตรวจวัดออกซิเจนในเลือดให้ก่อน

ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนค่าออกซิเจนในเลือดยังดีอยู่

เด็กน้อยสองคนไม่สามารถวัดได้
เพราะว่าอุปกรณ์ไม่สามารถวัดนิ้วเด็กได้
นิ้วน้องเล็กเกินไปยังอายุน้อยมาก

แล้วอาสานักรบเส้นได้เนี่ยนะคะ
นางสาวหันศาใจชื้นอายุ

เธอบอกว่าเธอเนี่ยก็ติดโควิด๑๙

สิบเก้า แต่เข้ารับการรักษาตั้งแต่สี่มิถุนายนแล้วก็หายแล้ว

ช่วยผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รอคอยความช่วยเหลือนะคะ
นี่ค่ะเธอบอกว่าเนี่ยเธอก็ลงพื้นที่ไปช่วยครอบครัวนี้ ครับ

หนูคิดว่าหนูมีประสบการณ์ทั้งเป็นผู้ป่วยมาก่อน
การเข้าไปถึงคนป่วยแล้วรู้ถึงสภาพจิตใจ
ทุกอย่างอะค่ะมันมันดาวมาก
ตอนที่เราเป็นนะคะตอนที่เราติดอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถส่งต่อความรู้สึก
นั้นได้ให้กับคนป่วยได้อะไรอย่างนี้
หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นกำลังใจที่ดี
ที่ที่จะให้เขาสู้สู้ไปเหมือนหนูว่าเหมือนที่หนูไปบอกเขาว่า
หนูเคยติดแล้วหนูหายแล้วนะคุณปู่คุณตาอะไรอย่างนี้
อย่างน้อยมันเป็นกำลังใจสำคัญมาก
คือมันเป็นกำลังใจที่หนูอยากได้นะตอนนั้นด้วยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะจากการประเมินของทางเส้นได้นะคะ
เขาบอกว่ากรณีนี้ในส่วนของผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้าน
ที่ติดโควิดสิบเก้าน่าจะยังสามารถรักษาตัวในภายในบ้านกันได้

ทางมูลนิธิเส้นได้บอกว่ารับปากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะช่วยประสานหาเตียงหาโรงพยาบาลให้กับเด็กก่อน
เดี๋ยวจะประสานให้ทีมข่าวของเราก็ตามให้ตลอดนะคะ
เพราะว่าเราก็เปิดหาเตียงให้เหมือนกัน
แล้วก็ทำงานกันอย่างหนักกันมาทุกวัน
ก็เหมือนกับอย่างกลุ่มเส้นได้ใช่ค่ะสายใหม่ต้องรอดคุณไดไดอาน่าคุณชายอดำนะฮะ
หลายทีมที่เขาเป็นอาสาที่เขาช่วยด้วยใจ
พอไปเจอเคสแบบนี้เราจะประสานกันแล้วก็พยายามไปหาที่บ้าน
ถ้ายังไม่มีเตียงจริงเนี่ยเราก็จะพยายามช่วยกันให้เต็มที่เท่าที่จะช่วยได้ก่อน

ก็จะเป็นสื่อกลางในการประสานให้นะคะ

ก็มีนะคะขอความช่วยเหลือก็มี
เราไม่ทิ้งนะคะเราอ่านทุกข้อความที่ส่งเข้ามา
แล้วเดี๋ยวเราจะประสานหาความช่วยเหลือให้ด้วยครับ